แต่กลายเป็นว่าส่งไปรักษากลับมาเป็นศพ
สงขลาค่ะที่ศูนย์บำบัดยาเสพติด

คือญาติมารอว่ามีผู้ป่วยรายหนึ่ง
บำบัดออกมาเนี่ยค่ะกลายเป็นศพเฉยเลย

ขณะที่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
แต่ผลชนสูตรไม่ได้บอกแบบเดียวกัน
ที่วัดประหลักหนูเหนือหรือว่าที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะ
มีญาติพี่น้องนำศพของนายวรดลวัฒนกุล
หรือเก็ตวัยสามสิบเอ็ดปีมาตั้งบำเพ็ญกุศล
เพราะว่าถูกรุมทำร้ายในศูนย์บำบัดยาเสพติด
ยาลันนันบารูตั้งอยู่ที่เกาะหม้อแกงในอำเภอเทพาค่ะ
นางสาวพัทรพรวัฒนกุลน้องสาวของผู้ตายเนี่ยนะ
ร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมบอกว่า
พี่ชายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วก็มีลูกสาวต้องดูแลด้วย
แต่ก็ยอมรับค่ะว่าพี่ชายติดยาเสพติด
เข้ารับการบำบัดไปในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ญาติญาติก็พยายามติดตามสอบถามถึงความเป็นอยู่ตลอดนะคะ
สอบถามไปจากเจ้าหน้าที่ของศูนย์เนี่ย
ได้รับคำยืนยันมาว่าพี่ชายอยู่สุขสบายดี
ไม่เครียดแล้วก็ร่าเริง
แต่หกโมงเย็นของวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนค่ะ
อยู่ทางศูนย์โทรมาหาที่บ้านบอกว่า
พี่ชายหกล้มบาดเจ็บ
และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเทพา
จากนั้นถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์

มันเป็นสัญญาณที่ชี้ให้เห็นนะว่าอาการหนัก

มันไม่จำเป็นต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลใหญ่
ทีนี้พอรู้เรื่องญาติก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินค่ะ
แต่พอไปถึงเนี่ยคุณหมอแจ้งข่าวร้ายเลยบอกว่า
นายวรดลเสียชีวิตแล้ว
เพราะไม่มีสัญญาณชีพตั้งแต่ก่อนถึงที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
คืออาจจะเสียชีวิตจากที่โรงพยาบาลเทพาหรือไม่ก็ระหว่างทาง

ซี่โครงทั้งซ้ายและขวาหักสามซี่
ทิ่มปอดทำให้เขาเสียเลือดมาก
และมีอาการสมองบวมลำไส้ฉีกขาด
ลงความเห็นเลยว่าผู้ตายถูกของแข็งที่ไม่มีคมกระแทก
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกกับญาติว่า
ผู้ตายเกิดอุบัติเหตุหกล้ม

ในเมื่อผลชนสูตรมันออกมาชัดเจนขนาดนี้
ขอให้สถานบำบัดชี้แจงถึงข้อเท็จจริง
และให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด
มาแจ้งค่ะว่า พี่ชายเกิดเหตุก็คือเข้าโรงพยาบาลตอนนั้นคือยังไม่ทราบสาเหตุว่าอะไรก็ได้มาทราบสาเหตุแน่ชัดจากปนอีกทีนึงข้อเท็จจริงที่ที่เล่าให้ฟังก็คือ ก็คือเกิด พี่ชายไปขอบุหรี่จากชาวประมงใช่ไหมคะ
ซึ่งนายอับบาสบินอิบรอฮิมนะคะเป็นโต๊ะครูปอเนาะยานันลันบารู
ก็บอกว่าชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว
แต่ญาติผู้ตายเรียกร้องค่าเสียหายและค่าทำศพ

เขาก็พร้อมที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงของเรื่องนี้
ซึ่งหลังเกิดเหตุให้คู่กรณีที่อยู่ในเหตุการณ์สิบเอ็ดคน
ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ